หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรี
ทวงถามถึงจริยธรรมของข้าราชการที่ยังไม่นำเงินมาใช้คืน
โครงการให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศนับแสนคน
แล้วก็มีจำนวนไม่น้อยนะครับที่รับราชการอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการ
ในวันนี้รองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการยอมรับนะครับว่า
ทวงหนี้กยศนั้นมีปัญหาแม้จะเพิ่มมาตรการติดตาม
จากนี้ก็ยังพบผู้ไม่ใช้หนี้เป็นบุคคลที่รับราชการมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน
โดยนายชายศอิ่มสุวรรณรองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการ
และโฆษกระทรวงศึกษาธิการยอมรับนะครับว่า
พบปัญหาการติดตามทวงหนี้จากผู้กู้ยืมกยศมาโดยตลอด
ที่ผ่านมาก็มีบางส่วนทยอยใช้หนี้กองทุน
แต่ว่าบางส่วนที่ยังไม่สามารถใช้หนี้ได้ก็อ้างเหตุผลว่า
ไม่มีเจตนาหนีหนี้แต่ว่ารายได้ปัจจุบันยังไม่เพียงพอกับรายจ่าย
ทั้งนี้รองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการมองว่าขึ้นอยู่กับจริยธรรมของผู้กู้ยืม
ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการติดตามก็คือการฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่ผ่านมากองทุนกยศเพิ่มมาตรการทวงหนี้ผู้ค้างชำระ
ทั้งการส่งใบแจ้งหนี้ส่งหนังสือติดตามหนี้และจ้างบริษัทติดตามหนี้
ซึ่งการดำเนินการติดตามหนี้จะเป็นไปตามเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งหมด
เพื่อป้องกันความเสี่ยงของผู้กู้ให้ชำระหนี้ก่อนที่จะถูกดำเนินการฟ้อง
แต่กลับไม่ค่อยมีผู้ปฏิบัติตามครับ